ก่อนเลยครับนี่เป็นการหาเสียงของดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นี่
พี่เอเขาซ้อมฮะซ้อมไปศาลาว่าการกรุงเทพมหานครที่ดินแดงเลย
ดรเอไปอ้อนขอสมัครร่วมทำงานกับผู้บริหารและทีมงานของกอทม.
แล้วก็ส่งกำลังใจให้คนทำงานด้วยนะครับ
ได้นั่ง เก้าอี้ผู้ว่ากทมจะดูแลสวัสดิการของคนกทม อย่างเต็มที่ ก็ มาขอสมัครเป็นเพื่
คือดูแลทั้งตัวคนทำงานไปจนถึงครอบครัวเลย
อันนี้ยังไม่ได้ไปหาเด็กนะพี่เอ๊นะแต่คนที่ไปหาเด็ก คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับ
พาทีมลุยตลาดย่านสายไหมอ้อนขอคะแนนเสียงจากพ่อค้าแม่ขายในตลาดสด
เป็นไงคะ ก็ไปเจอแม่ค้าหน่อยนี่เปิดแผงขายของนี่ไปสนามบาสด้วย
ไปที่โรงเรียนวัดหนองใหญ่ครับ แล้วบิ๊กวินนะย่ำเท้าลงบนพื้นสนามบาสที่เจ้าตัวเนี่ย
ผลักดันให้มันเกิดขึ้นจนเด็กมีสนามฝึกซ้อมนี่โชว์การยิงด้วยโอ้โห
เลบรอนเจมส์ก็ต้องยอมอะไมเคิลจอร์แดนเห็นนี่ก็โอ้เอาไม่อยู่เหมือนกันนะบิ๊กวิน
นั้นเลยเหรอ เออขนาดนั้นเลย นี่นี่ชูดโชว์ด้วย ลงด้วยฮะ
เชื่อว่าช่างภาพคงเอามาแต่ตอนที่ลงนะ ผู้สมัครอีกคนที่ไปเจอเด็กๆครับ
ขณะหาเสียงก็คือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ยังขยันเดินเท้าหาเสียงกับประชาชนทุกสาขาอาชีพเลย
ไปพูดคุยทักทายรับฟังปัญหาจากคนกรุง แล้วก็แจกใบปลิวแนวนโยบายพัฒนากรุงเทพมหานคร
ซึ่งใบปลิวแผ่นนี้นะคุณผู้ชม นอกจากจะเป็นสื่อแจกแจงนโยบายของผู้สมัครแล้ว
เป็นของเล่นให้เด็กด้วย แต่ว่าจะเล่นยังไงไปดูกัน
เศรษฐกิจสร้างสรรค์ของน้องน้องชื่ออะไรเนี่ย ลุงชื่ออะไร ชัชชาติ ชัชชาติครับ ครับเบอร์อะไรเบอร์แปด นะชัชชาติ ตกลงลุงชื่อชัชชาติ หนึ่งสองสาม 엄지손가락으로 장미꽃을.